คุณผู้ชมแต่ที่แน่บอกเลยว่าวงการนี้มีเรื่องให้เราเฉิดฉายอีกหลายเรื่อง
โดยเฉพาะเรื่องราวของคนโสดจ้า
ไหนจะโสดแล้วก็ขอโสดแบบตะโกนโสดแบบเฉิดฉายกันไปเลยค่ะ
เริ่มกันที่คนแรกค่ะโฟสกลรัฐค่ะ
โสดแบบงงหรือเปล่ายังไงไม่รู้
แต่ตอนนี้เขาไปท่องเที่ยวแบบเฉิดฉายอยู่ที่ออสเตรเลีย
ตอนแรกเนี่ยเราก็แอบส่องนะว่าทริปนี้เขาไปกับหวานใจไทม์ไทยหรือเปล่า
ล่าสุดนะฮะสาวโฟก็โพสต์ภาพพร้อมกับเขียนข้อความเอาไว้บอกว่า
รีบจีบตอนนี้สวยกว่านี้จีบยากแล้วนะ
หลายคนก็พุ่งเป้าไปประเด็นเดียวกันว่านี่แหละเป็นการประกาศสถานะหัวใจแล้วหรือเปล่าว่าโสด
เออแต่บอกเลยว่าไลฟ์สไตล์ของสาวโฟในต่างแดนนี้นะไม่เบานะจ๊ะ
คอนเทนต์แน่นทุกวันนะแต่งตรงแต่งตัวเก๋ทุกวัน
โดยเฉพาะแฟชั่นที่จัดเต็มเหมือนอยู่บนรันเวย์เลยแหมเปรี้ยวซ่าแบบนี้หนุ่มๆรุมเจียบรุม

เพียบแน่นอน สุดยอดเลยนะคุณผู้ชมค่ะโอ้ยวันมีไปคนเดียวนี่แต่คอนเทนต์แน่นมาก
รอเขาประกาศอีกทีแล้วกันแต่ลักษณะฟิลแบบฟิลลิ่งโสดได้อยู่

ส่วนอีกหนึ่งสาวโสดค่ะอย่างก้าวสุภัสรานะคะที่ล่าสุดค่ะเพิ่งจะออกมายอมรับเต็มปากเต็มคำเลย
พี่ค่ะพี่ค่ะตอนนี้เลิกรักอดีตหวานใจไปแล้วค่ะ
แต่เห็นแบบนี้ก็ใช่ว่าสาวก้าวจะเหงาหรือเศร้าใจนะจ๊ะ

ดีกีความเลิศความปังของเธอนั้น

ไม่รู้วันหนึ่งว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยจะเป็นเกรทวรินทรด้วยหรือเปล่า

เพราะว่าแต่ละรูปที่สาวก้าวเธอโพสต์ไว้ในอินสตาแกรมเนี่ย
เปรี้ยวทั้งซ่าทั้งเซ็กซี่
เรียกคะแนนกดไลค์แบบฉ่ำๆว้าวไปเลยจ้า
ปิดท้ายกันเลยค่ะคุณผู้ชมกับคุณแพรวานิชาพัฒน์ค่ะ
คนนี้ก็เป็นสาวโสดหมาดเหมือนกันค่ะ
แต่ตอนนี้นะคะน้องแพรวาเนี่ยกลับมาสดใสล่าเริงเหมือนเดิมค่ะ
โชว์สเต็ปโจโจอิงฟ้าไปเลยนะคะ
รวมไปถึงกิจกรรมช่วงนี้นะคะสาวแพรวาคุณผู้ชมถ้าได้ดูไอจีนะคะ
เธอจะ love มากกับการเล่น เวคเซิร์ฟนะคะ
ส่วนเรียกว่ามีเวลาว่างเมื่อไหร่นะคะก็กระโดดขึ้นบอร์ดทันทีค่ะ
หรือว่าน้องเพลวาเขาจะถือกติว่าต่อให้หัวใจอ่อนแอแต่ว่าร่างกายเราต้องแข็งแรงนะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้สาวโสดทุกท่านด้วยนะคะ
เหงาก็ไม่เป็นไรหากิจกรรมทำได้นะคะ
สาวโสดก็ไม่เป็นไรก็ดูแลตัวเองนะคะ
แล้วก็รออาจจะมีคู่แท้ในสักวันก็ได้นะคะ